สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าฝนในหลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะลดลงนะครับ
แต่บางจุดบางพื้นที่นั้นมีการคาดการณ์ว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนตกอย่างต่อเนื่อง
และฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้ประกอบกับฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกต่อจากนี้เป็นต้นไป
แน่นอนครับสิ่งที่ตามมาก็คือความสูญเสียที่อาจจะเกิดจากภัยทางธรรมชาติ
วันนี้มีจุดไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังอยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันดีนะครับ
แต่ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเรา
ทำให้ฝนตกในระยะนี้นั้นก็คือเรื่องของมรสุมฤดูฝนหรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ยังคงพัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
ถ้าหากเปรียบเทียบกับสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้ก็พบว่าอ่อนกำลังลงนะครับเป็นระดับปานกลางเท่านั้น
แน่นอนยังคงส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นในบริเวณท้องทะเล
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันรวมไปถึงในบริเวณอ่าวไทยตอนบน
ขณะนี้คลื่นยังคงสูงประมาณสองเมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะทำกิจกรรมกลางทะเล

บริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มตามแนวปะทะต่าง

ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในระยะนี้

น้ำฝนที่คาดการณ์ว่าจะเทลงมาสะสมตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้เป็นต้นไป
อยากให้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเขียวนะครับ

ภาคใต้นั้นก็เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดตรัง
รวมไปถึงในบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางประเทศไทย

ตอนบนแถวบริเวณจังหวัดนครพนมบึงกาลสกลนคร
อีสานตอนล่างแถวบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกด

บริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและบริเวณจังหวัดตราด

ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกสะสมอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
พื้นที่ที่เจอกับภัยซ้ำซากอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ทางกรมทรัพยากรธรณีมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ
มีหลายจุดละทีเดียวทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออก

ฝนตกมาก่อนหน้านี้ประกอบกับฝนตกในระยะนี้
อาจจะทำให้เกิดภัยเรื่องของดินถล่ม
ประกอบไปด้วยจังหวัดต่างดังต่อไปนี้นะครับ
จังหวัดเชียงรายปราจีนบุรีสะแก้วระยองจันทบุรี
ตราดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ซึ่งมีโอกาสเกิดเหตุการณ์ดินถล่มภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้

อำเภอขลุงอำเภอมะขามในจังหวัดจันทบุรี
อำเภอบ่อไร่อำเภอกเกาะช้างอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด

นั่นก็คือฝนที่ตกอย่างหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องนะครับ
มีปริมาณน้ำฝนมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ชั้นดินบนภูเขาชุ่มด้วยน้ำฝนมากจนไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักไว้ได้
ดังนั้นพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นที่ลาดเชิงเขาที่ราบต่ำน้ำไหลผ่าน
สังเกตดีนะครับถ้าหากน้ำนั้นเริ่มสูงขึ้น
น้ำมีการเปลี่ยนสีจากสีใสกลายเป็นสีแดง
ได้ยินเสียงก้อนหินได้ยินเสียงกิ่งไม้กึกกล้องดังมาจากกลางป่า
นี่เป็นสัญญาณการเกิดเหตุการณ์ดินถล่ม
ซึ่งอาจจะเกิดได้ในพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยอยู่นะครับ
ดังนั้นถ้าหากเจอสัญญาณแบบนี้เอง
ต้องรีบอบพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนขึ้นที่สูง
และที่สำคัญครับต้องประกาศต้องติดตามฟังประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
และนี่คือเรื่องราวของจับตาเตือนภัยที่นำมาฝากให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ